คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพิศนุโลกมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสี่สิบสี่ปีขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะคะ
ปีนขึ้นไปบนเสาวิทยุความสูงจากพื้นเนี่ยสักประมาณสี่สิบเมตรค่ะ
ตอนขึ้นไปไม่ค่อยมีสติหรอกเพราะว่าแกเมา
พอตอนลงมาแกก็อยากจะลงมานะคะแต่ลงไม่ได้
มันติดพุงติด สะโพกกู้ภัยเดือดร้อนต้องปีนขึ้นไปช่วยสามคน เอา

เราจะขึ้นไปแล้วนะ ไม่ต้องเคาะอะไรเลยนะครับบัตรแกเอาเก็บไว้ดีๆ
เดี๋ยวจะล่วงใส่หัว นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกวิธีการนะคะว่าต้องทำตัวยังไง
ปีนขึ้นไปบนเสาวิทยุแบบนี้ค่ะ จากพื้น สี่สิบ เมตร
อย่างที่บอกไปสูงนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือเสาวิทยุของสถานีรถไฟหนองตมหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลวงคล้องอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
คุณผู้ชายคนนี้ชื่อเล่นคือในรอกอายุสี่สิบสี่ปี
ชื่อจริงก็คือกฤษฎีชิดประเสริฐนะคะเป็นชาวบ้านหนองตมอำเภอพรมพิรามนั่นแหละค่ะ
ตอนขึ้นไปเนี่ยโอ้โหขึ้นไปไกลมากคุณ ตะโกนตะโกนลงมา
ร้องขอความช่วยเหลือ ร้องขอความช่วยเหลือนะ คะ เอออ๋อ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตะโกนบอกขึ้นไปนะคะว่าใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วยเพราะตอนนั้นเนี่ยนายรอกคนนี้เริ่มมีอาการอ่อนล้าแล้ว
ปีนไปบนเสาวิทยุเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มเออ
ของเมื่อคืนก่อนนับจนถึงตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยแบบนี้เนี่ย
สิบสองชั่วโมงไม่อ่อนล้าก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะค่ะ
เนี่ยค่ะงานยากของเจ้าหน้าที่เพราะอะไรเพราะว่าแกปีนขึ้นไปเนี่ย
สี่สิบเมตรรถกระเช้าเอ่ยบันไดสไลด์เอ่ยมันสูงไม่ถึง
สูงไม่ถึงเจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไปสามคนไปช่วยแบบนี้นะคะ
ค่อนข้างลำบากค่ะเป็นงานยากของเจ้าหน้าที่นะคะ
กระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเกือบเที่ยงเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือในรอกคนนี้ได้สำเร็จนะคะ
ลงมาสู่พื้นอย่างปลอดภัยค่ะ โอ้โหนี่คุณกว่าจะช่วยลงมาได้นะคะ
นี่นี่เห็นไหมนี่จังหวะที่รถกระเช้าขึ้นไปรับได้แล้วนะคะ ครับ
ชาวบ้านที่คอยลุ้นอยู่ด้านล่างเนี่ยปรบมือเลยนะคะโหร้องเลยค่ะ
ดีใจที่ในรอกเนี่ยรอดแล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวในรอกคนนี้นะคะ
ส่งโรงพยาบาลพรมพิรามทันทีเห็นไหมสีหน้าเนี่ยอ่อนล้าเต็มที่แล้วล่ะค่ะ
ขาก็อ่อนแรงนะคะทีนี้เราก็ไปถามเราก็อุตส่าห์ไปถามอีกนะ
คุณรอกคุณขึ้นไปทำไม เพราะบางคนตั้งข้อสังเกตว่านายรอกคนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือเปล่า นั่นสิ
ในรอกตอนที่ตอบนักข่าวของเราสติสตังค์ยังอยู่ครบ
แกบอกว่าบ้าเหรอผมไม่ได้เป็นผู้ป่วยจิตเวทอย่าเข้าใจผมผิด
แต่คุณฟังนะแต่แต่เวลาผมเมาผมจะควบคุมตัวเองไม่ได้
คือคุมตัวเองไม่ได้เวลาเมา แล้วจะเมาทำไมนี่คือคำถาม แล้วจะเมาทำไมล่ะ
จริงไม่ใช่ในรอบคนเดียวหรอกเวลาคนอื่นเมาเนี่ยก็คุมไม่ได้สติ
เกิดเหตุในรอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเนี่ยปีนขึ้นไปเสาวิทยุได้ยังไง
พอจะลงมาผมก็อยากลงนะไม่ใช่ผมไม่อยากลง
แล้วผมไม่ได้คิดจะฆ่าตัวตายด้วยผมอยากลงมา
แต่พุงผมมันไปติดอยู่กับโครงเหล็ก
สะโพกผมมันก็ไปติดอยู่กับโครงเหล็กผมก็เลยลงมาเองไม่ได้นะคะ
ทีนี้เราไปถามพ่อนายลอกคุณลุงละวัยชิดประเสริฐอายุหกสิบห้าปีแล้ว
คุณพ่อของนายรอกคนนี้ยืนยันเลยนะคะว่าลูกเนี่ยสติสตังค์ดีเป็นคนปกติ
เชื่อว่าที่ปีนขึ้นไปเพราะเมานั่นแหละ
ใช่แต่พ่อคนนี้บอกว่าแต่ลูกก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะ อื
คือเสามันเป็นลักษณะเป็นทรงปิรมิตนะฮะด้านล่างมันกว้างนะ
ใช่เมื่อกี้ตรงขาวปีนไปปีนไปเอามันแคบลงแคบลง
มันเริ่มบีบพุงไง ลงไม่ได้ ใช่นะครับก็อย่าเมาแล้วกันเนอะ